สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีมีงานเข้าแล้วฮะงานเข้าก็เพราะว่า
ช่วงสักวันสองวันที่ผ่านมาไปช่วยเหลือคุณลุงท่านหนึ่ง
หลงมาจากบ้านฮะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พามาอยู่ที่โรงพักครับ
สอบมาสอบไปอีกสองวันถัดมา
ญาติมารับตัวและญาติแต่งตัวรัดกลุ่มเหลือเกินเพราะอะไร
เพราะลุงคนนี้ติดโควิดจากเมียแก

งอกขนาดไหนงอกถึงขั้นโรงพัก

หยุดปฏิบัติภารกิจเป็นการเบื้องต้นก่อน

แต่มีอาคารข้างเข้าไปใช้งานได้ฮะ
แล้วเมื่อวานโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ต้องส่งกำลังพล บุคลากรทางการแพทย์
มาช่วยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ในโรงพักทุกจุดทุกแห่ง

อยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ
มิถุนายนที่ผ่านมาฉีดทุกห้อง

แล้วตอนอยู่เฮ้ยภูมิกับก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ดิอ๋อ

ดังนั้นผู้กำกับสามารถมารับงานต่อได้

เพราะว่าต้องมีการกักตัวดูอาการอย่างน้อยเนี่ย

ใครที่เข้ามาแจ้งความ

จนถึงยี่สิบแปดช่วงสองทุ่ม

เพราะว่าท่านอาจจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงด้วย
ต้องดูอาการของตัวเองเช่นกัน

ใครได้ไปที่สพนี้

ใครไปตั้งแต่ช่วง สิบแปดนาฬิกาลงไป
อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ

สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี